สองวันก่อนนะมีเหตุที่เกิดขึ้นที่หลังวัดสุวรรณาบรามนะครับ
บางกอกน้อยเนี่ยก็เป็นพาดหัวข่าวว่ายิงกันตายง่ายดายนะฮะ
ลุงวัยหกสิบเอ็ดลั่นไก่ใส่หนุ่มคู่วิวาส
แล้วก็เดินจากไปอย่างใจเย็นเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
สำหรับภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ก็จะเห็นเหตุการณ์ขณะที่นายสมชาย
จงกาญจนาสุนทรหรือว่าเสริมอายุ หกสิบเอ็ด ปีอาชีพขับเรือทัวร์โดยสาร
ก่อเหตุชักปืนยิงนายพันนรงค์อ้นจีนอายุ สามสิบสาม ปีอาชีพค้าขาย
จนล้มลงไปต่อหน้าต่อตานะครับหลังถูกนายพันธุ์ชกหน้าเข้าอย่างจัง
โดยเมื่อก่อเหตุแล้วก็เดินกลับบ้านไปอย่างใจเย็น
เหตุเกิดที่ชุมชนตลาดบ้านบุซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสองย่านบางกอกน้อย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคือถ้าเกิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดเฉยนะ
คือภาพมันอาจจะไม่คมชัดมากพอไม่ได้เห็นว่าตอนแรกดูไม่รู้เลยว่าเขาถูกยิง

เพราะว่าไม่ได้เห็นการหยิบอาวุธปืนมาแล้วก็มีการขึ้นลำกล้องคือมองไม่เห็น
เพราะว่าอาวุธปืนมันอยู่ในถุงพลาสติก
ใช่ครับโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ได้พบนายวัชิระสุรสายเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุนายพันธุ์
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกินข้าวแล้วก็เจอกับกลุ่มเพื่อนที่กำลังนั่งดื่มสุรากัน

แต่เมื่อลุงผู้ก่อเหตุเดินมาถึงก็เกิดมีปากเสียงกันนะครับ
โดยนายพันธุ์ได้เดินไปชกลุงหนึ่งครั้ง

ซึ่งขณะนั้นลุงยังพูดใส่ผู้ตายอีกว่า

โดยไม่แย่แสถือข้าวถือของกลับไปแบบนั้นนะครับ

เพื่อนของผู้ตายก็เล่าเพิ่มเติมให้ฟังนะครับว่า

ผมเคยไปจีบลูกเลี้ยงของลุง
แต่ผมก็ยืนยันว่าไม่เคยข่มขืน
ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ครับ
หันไปพูดแล้วคนตายเขาเดินเข้ามาแล้วคนตายก็ตบไปแค่ทีหนึ่งแล้วลุงเขาก็ยิงเลยแค่นั้นครับ ค่ะเห็นบอกว่าลุงอะบอกว่าจะยิงกราดทำไมถึงจะต้องมายิงกราดกลุ่มเราอะคะพี่ ก็คือว่าผมเคยไปจีบลูกลูกเลี้ยงเขา แล้วลุงเขาเคยมีแค่หึงหวงประมาณนี้
ด้านเพื่อนบ้านของลุงก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับ
บอกว่ารู้จักกับลุงคนนี้มากว่าสิบปีแล้ว

คุณลุงก็เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะฮะ

ลุงแล้วก็วัยรุ่นกลุ่มนี้มีเรื่องกัน
เพราะว่าหนึ่งในกลุ่มนั้นเคยข่มขืนลูกเลี้ยงของลุง

นายวัชิระปฏิเสธแล้วนะนะครับ
แล้วก็เวลาที่ลุงเดินผ่าน

แล้วก็ทั้งลุงแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นก็จะมีปากเสียงกันตลอดนะครับ
ทำให้ลุงเกิดความคับแค้นใจ
โดยลุงก็เคยปรึกษากับเพื่อนบ้านหลายครั้ง

เพราะกลัวว่าจะถูกวัยรุ่นทำร้าย
แต่ว่าทางเพื่อนบ้านเองที่รู้จักกับลุงมานานกว่าสิบปีเนี่ย
ก็บอกว่าเคยห้ามเคยปรามลุงเอาไว้เหมือนกัน

คือเขาก็มีการออกมาให้ข้อมูลกับทางสื่อด้วยนะคะ
คือลูกเลี้ยงก็บอกนะว่า
ความสัมพันธ์ระหว่างลูกเลี้ยงกับลุงเนี่ย
คือเป็นเหมือนกับเป็นพ่อลูกไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
กลุ่มผู้ที่เสียชีวิตเขาก็บอกเหมือนกันไงว่า
ลุงหึงหึงลูกเลี้ยงก็เลยมีการมาเหมือนกับจะทำร้ายกัน
แล้วก็เป็นปากเสียงกันมาตลอด
โดยลูกเลี้ยงของลุงบอกค่ะ
บอกว่ากลุ่มผู้ตายเนี่ย
เคยมีคนเข้ามาพยายามจะข่มขืนแต่ไม่ได้ข่มขืน
อันนี้คือที่เขาให้ข้อมูลมานะคะ
ขณะที่บรรยากาศงานศพของนายพันนรงค์
ก็มีคนในชุมชนมาร่วมงานจำนวนมากนะครับ
โดยนางเบนจาอุณหสูตร
ของผู้ตายยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดี

ก่อนหน้านี้ลุงเคยมาพูดต่อหน้าว่า
หากยิงกลุ่มวัยรุ่นจะเป็นอะไรไหม
แม่ของผู้ตายก็ยังตอบกลับไปว่า
มันไส้ใครก็ยิงคนนั้นสิ
ของผู้ตายจึงอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วยนะครับ
เพราะว่าแม่ผู้ตายก็ยืนยันลูกชายเป็นคนดี

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกชัยวัดศรีอัศวะอมร
ผู้บังคับการสถานีตำรวจบางกอกน้อย
ฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
เบื้องต้นนะฮะก็แจ้งสองข้อหา
คือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็สองยิงปืนในที่สาธารณะ
พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน

ไม่เคยมาแจ้งความเรื่องของลูกเลี้ยงที่ถูกข่มขืนแต่อย่างใดนะครับ
ก็เป็นเหตุที่นำเสนอคุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่ามีคลิปออกมาแล้วคนบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้คนฆ่ากันง่ายแบบนี้เลยนะครับ